เดี๋ยวไปดูข่าวนี้อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ของการรับคนงานเข้าทำงาน
ต้องระวังดูประวัติกันหน่อย
นายจ้างคนนี้บอกโอ้โหเนี่ยนายคนนี้มาถึงบอกเลยตกงาน
ของงานทำหน่อยไม่มีเงินไม่มีงาน
รับมาปรากฏขโมยของเขาเลยค่ะเอาไปรถทั้งคันเลย
โอ้โหนี่แหละฮะลูกจ้างใหม่ตัวแสบเลย
ใช่ตัวแสบเลยห้าวันนะคุณค่ะ
รับมาทำงานได้ห้าวันก็ออกไลน์แบบนี้
เอากระบะของนายจ้างไปซะแล้ว
และภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะก็เห็นเลยนะคะในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อยู่ในซอยห้วยกะปิ สิบแปด นะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
คนก่อเหตุคนนี้เป็นคนงานใหม่ค่ะชื่อนายวีรศักดิ์เพ็งประสิทธิ์นะคะ
อายุ สามสิบห้า ปี หรือชื่อเล่นว่าในบอลในบอลขับรถออกไปแล้ว
คือเขาขับรถเก๋งมาก่อนนะเอาเก๋งมาเพื่อมาขโมยกระบะของนายจ้าง
แล้วหนีไปอย่างรวดเร็วกล้องจับได้นะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
แต่เจ้าของบอกตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอในบอลเนี่ยตามกล้องเลยปีนข้ามพยางมานะคะ
เป็นพยางกั้นเขตก่อสร้างเดินเข้ามาแถมขึ้นรถเอากระบะหนีไปเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าของหรือว่านายจ้างคุณจิรายุทธเข็มปัญญา
ก็มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนำหลักฐานทั้งหมดที่มีของในบอลเนี่ย
วอนหน่อยคนที่เห็นเบาะแสนี่คือรถคันที่หายนะคะ
รถคันที่หายกับหน้าของในบอลเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนรถเก่งที่เป็นภาพที่เอามาลงไว้ด้วยเป็นภาพที่เป็นภาพรถเก่งที่นายบอลขับมา

โดยไม่รู้นะว่าไปขโมยใครมาอีกหรือเปล่า
อืมค่ะทีนี้กระบะคันที่หายไปบอกป้ายทะเบียนหน่อยแล้วกัน
เจ้าของนะคุณจิรยุทธ์บอกตามหาเบาะแสให้หน่อยตอนนี้เดือดร้อนมากๆเลย
ถ้าเกิดว่าใครแจ้งเบาะแสได้ให้เงินรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทด้วยค่ะ
คุณจิรายุทธ์ยังบอกด้วยต่อด้วยนะคะคือตัวพี่ของนายบอลเหรอคะบอกว่า
เขาบอกว่าเขาเรียกในบอลว่าพี่บอล พี่บอล
เพราะว่าคุณจิรายุทธ์นายจ้างอายุยังน้อยกว่า

พี่บอลถ้าพี่เอารถมาคืนผมนะผมจะยกเลิกการแจ้งความทุกอย่าง
ไม่เอาผิดพี่เลยขอเพียงพี่บอลเนี่ยเอารถมาคืน
เอาคืนเถอะเขาเดือดร้อนจริงเพราะเขาต้องเอารถไปขนของ
เพราะเขาทำงานก่อสร้างแหม่ทำงานได้ห้าวันตอนนี้เดือดร้อนหนักเลย
ไม่มีกระบะไปขนของแล้วนะคะฝากถึงคนที่เห็นเบาะแส
บอกด้วยบอกมาหน่อยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเอารถมาคืน
อย่างที่คุณบุ๊คบอกให้โอกาสในการกลับตัวค่ะ เชื่อว่าสังคมไทยพร้อม
เอารถมาคืนพี่นะครับ พี่พร้อมให้อภัยเสมอ
พี่เราเราคุยกันได้ครับเอารถไปทิ้งหรือไปทิ้งที่จุดไหนก็ได้ครับ
แล้วโทรมาบอกพี่ พี่สัญญาพี่สัญญาพี่จะถอนแจ้งความให้กับบอลหรือพี่บอลนะครับ
ผมสัญญาผมจะถอนแจ้งความแล้วผมจะไม่เอาเรื่องพี่ขอแค่คืนรถมา
ผมต้องใช้รถในการทำมาหากินนะพี่
คุณบุ๊คเอาจริงนะฟังแบบนี้เห็นใจเขานะ
คือความหนึ่งคือของฉันโดนขโมยรถทั้งคันแต่ฉันยังใจเย็นเรียกเธอว่าพี่อยู่อีก
พี่บอลพี่ พี่ครับพี่เอาของมาคืน
มาคืนเถอะผมเดี๋ยวถอนแจ้งความเลย
ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะแจ้งความไว้ที่สภ.เสม็ดแล้วนะคะ
แต่อยากให้เอารถมาคืนมากกว่าค่ะอืม ครับ